วันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อย
บอกเลยว่าบรรยากาศก็สวย
เหมือนทานในไร่ในสวนในนาแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วจะอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วขายก๋วยเตี๋ยวอะไร

ก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ชื่อเก๋มาก
เขาชื่อว่าปูลิงคาเฟ่ ถูกต้องเราพาคุณมาอยู่ที่ปูลิงคาเฟ่ ปูลิงคาเฟ่
นะคะ อยู่ที่บ้านดงเจน หมู่ สิบหก ตำบลดงเจน อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา พะเยา
อย่างที่บอกว่าคุณได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อย

ที่นี่นะเขามีร้านรวงมากมาย
แล้วก็มีรูปปั้นลิงยืนคู่อยู่กับเนี่ยปู
ก็เลยแบบมีชื่อร้านว่าปูลิงคาเฟ่
เป็นรูปปั้นลิงคู่กับปูนะคะ
แล้วเขาก็ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอย่างนี้
เตี๋ยวเรือปูลิงอยู่ในร้าน
ให้คุณได้เข้าไปทานอาหารอร่อยด้วย

เขาเป็นเจ้าของสวนปูลิงคาเฟ่แห่งนี้
ร้านแห่งนี้เขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เน้นคุณภาพ
แต่ขายในราคาน่ารัก
ซึ่งคนที่มาทานคุณจะได้รับความอร่อย
พร้อมกับได้ดูวิวของสวนสวยคุณ

ก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสเด็ดเข้มข้นใส่เครื่องแน่น
เริ่มขายราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น

ใครกลัวว่า ยี่สิบห้า บาทจะอิ่มไหม

คุณก็สั่งพิเศษก็ได้สี่สิบห้าบาท
หรือถ้าใครเป็นสายกินจุ
เราขอแนะนำแบบจัมโบ้ไปเลย
ชามละสองร้อยบาท

สามารถทานกันได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะ

ใครอยากจะไปชิมก็ไปกันได้

สวนปูลิงคาเฟ่จังหวัดพยาว พยาว
บรรยากาศก็ดีอาหารก็น่าอร่อยด้วย

ไปสักครั้งอยากจะไปที่พยาว